ยังคุยกันต่อในเรื่องของการแก้ไขปัญหาจราจร

หลายคนให้ความสนใจส่งไลน์มาพูดคุยกันหน้าจอชัดข่าวเที่ยงเยอะทีเดียวนะคะ
วันนี้ค่ะนอกจากเรื่องนี้แล้วก็ไปดูมติที่ประชุมกรรมการนโยบายการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแห่งชาติด้วยนะคะ

ซึ่งจะครอบคลุมเกี่ยวกับการเมาแล้วขับแล้วก็ขับรถเร็วด้วยนะคะ
ติดตามเพิ่มเติมจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ

วันนี้ต้องเอาภาษิตที่ว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อน มาใช้อีกวันหนึ่ง
เพราะว่าเขากำลัง เตรียมแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดในกรุงเทพกันอยู่
เขาที่ว่านี่ก็คือรัฐบาลครับ
หลังจากนายกเอ่ยปากเรื่องนี้
เมื่อวานซืนรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมาย
ผลเอกประวิตรวงสุวรรณก็เรียกประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้

ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปไกลถึงไหนหรอกการแก้ปัญหา
คือท่านพลเอกประวิทย์ท่านก็พูดถูกว่า
อย่าไปคาดหวังว่าการจราจรมันจะแก้ไขได้ในวันนี้วันพรุ่ง
เพราะว่ามันปัญหามันก็เยอะอันนี้ก็รู้กันอยู่
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องทำก็คือว่า
ตำรวจต้องลงมาเอาจริงเอาจังกับปัญหาการจราจรให้มากกว่านี้

ข้อที่สอง ท่านบอกว่าเรื่องแนวความคิด ที่จะให้
วันคู่เอารถเลขทะเบียนลงคู่ลงท้ายเลขคู่มาวิ่ง
วันขี้เอารถทะเบียนที่ลงเลขท้ายเลขขี้มาวิ่ง
อันนั้นทำไม่ได้แน่สำหรับประเทศไทย
และอย่างที่ผมบอกเมื่อสองวันที่แล้วขืนทำอย่างนั้นเนี่ย
คนที่มีรถคันเดียวก็จะเตียกตะเกียกตะกายหารถมาอีกคันหนึ่งแล้วไปวิ่งเต้น
เอารถเอาทะเบียนไม่ให้เหมือนกัน
มีทะเบียนเลขขี้อยู่แล้วไปวิ่งเอาเลขคู่มาอ้าวก็ออกได้ทั้งสองวัน

ฉะนั้นอย่าไปคิดทำไม่ได้ผล
ให้ตำรวจจราจรมาอำนวยความสะดวกมากขึ้น

เพราะว่าระบบของตำรวจเนี่ย
แต่ก่อนเนี่ยเขาปล่อยแถวกันตอนเช้า
พอถึงแปดโมงเก้าโมง
เขาก็เขาก็พักผ่อน
ไม่ใช่พักผ่อนคือแถวที่ไป
เตรียมการลนรงค์กันอยู่ต่างเนี่ย
น้อยลงเพราะถือว่าหลังเก้าโมงเนี่ย

แต่ว่าสภาพการจราจรทุกวันนี้มันติดทั้งวันนี่ครับ
ติดทั้งวันติดไปบางทีข้อนคืน
ฉะนั้นถ้าระดมตำรวจมาเฉพาะช่วงเช้าช่วงเย็น
ตามแนวทางปฏิบัติเดิมเนี่ย
พอหลังจากตำรวจไม่อยู่ประจำจุด
ปัญหามันก็ทับซ้อนขึ้นมาเยอะ
ปัญหาเรื่องคนจอดในที่ห้ามจอด
ปัญหาเรื่องคนเบียดเข้าไปในที่

อันนี้มาถึงปั๊บก็ทำทีว่าจะตรงไปก่อน

หรือประเภทที่ว่า เขาให้เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด

พอมาถึงทางเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดไม่เลี้ยว

รถที่จะเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดโอ้โหเลี้ยวไม่ได้

รถก็จะต้องไม่ติดแงกอยู่อย่างนั้น

ถ้ามีตำรวจไปยืนอยู่ตามประจำจุดต่าง

พูดกันเรื่องการบังคับใช้กฎหมาย สี่ห้า ฉบับ

แต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายจะสำคัญมากที่สุด
สำคัญมากกว่าตัวบทกฎหมาย
บ้านเราเนี่ยตัวบทกฎหมายไปอย่างหนึ่งดีแล้ว
แต่ว่าการบังคับใช้กฎหมาย ของตำรวจ ไม่ค่อยได้ผล

ยอมรับข้อเท็จจริงกันไหมล่ะครับ
ว่าเพราะตำรวจไม่ตรงไปตรงมาในหน้าที่มีเยอะ
เช่น พอโดนจับ

เอาไปจ่ายค่าปรับเองที่โรงพักต้องจ่ายเต็มที่

โทษบอกพันหนึ่งก็จ่ายหนึ่งพัน
แต่ว่าถ้าใครบอกว่า
มีเวลาช่วยไปจ่ายค่าปรับแทนผมที
ร้อยสองร้อย ได้แล้ว

นอกจากจ่ายค่าจับ จ่ายค่าปรับเต็มแล้วเนี่ย

ไปครั้งที่หนึ่งไม่ได้ เพราะว่าที่เขาเขียนใบสั่งไว้เนี่ย
ใบสั่งยังไม่มา ใบขับขี่ยังไม่เอามาคืนที่โรงพัก
ไปแล้วไม่ได้ต้องไปครั้งที่สอง
คนก็มีความรู้สึกว่าโอ้โหเสียเวลา
ไปโรงพักหาที่จอดรถก็ยากแล้วยังต้องไปเจอหนสองหนสาม
คนก็เลยไม่ไปโรงพักฝากตำรวจไปจ่ายดีกว่า
อ้าวถ้าอย่างนี้เขาก็ไม่กลัวสิครับ
เพราะถึงว่าถึงเวลาขึ้นมาก็ฝากไปจ่ายแทน
โทษก็น้อยลงค่าปรับก็น้อยลง
สอง ทำเสียให้ได้ครับระหว่างกรมการขนส่งทางบกกับตำรวจ
ข้อมูลในการเชื่อมออนไลน์ เพราะว่าที่ผ่านมา
ไปขู่เขาว่าใครไม่จ่ายไม่ไปจ่ายใบสั่ง
ถึงเวลาไปต่อทะเบียน จะมีปัญหาเจอค่าปรับ
พอไปต่อจริงไม่มีปัญหานี่ครับก็แปลว่าข้อมูลระหว่าง
ตำรวจกับกรมการขนส่งทางบกมันยังไม่เชื่อมกัน
พอไม่เชื่อมกันคนก็เลยรู้แก้ว ได้ใบสั่ง
แล้วไม่ไปจ่ายค่าปรับเยอะนะครับ
คนพวกนี้ก็ไม่กลัวเกรงกฎหมาย
ฉะนั้นวิธีการทำให้คนกลัวกฎหมาย

อย่างเด็ดขาดอย่างจริงจังอันนี้ช่วยได้เยอะ
รองประวิทย์ ท่านรองนายกประวิตร ท่านสั่งการสิครับ
ว่า ถ้าตำรวจคนไหน ยังมีพฤติกรรมประเภทที่เรียกว่า
ตั้งด่านหรือไม่ก็ตรวจรถ

มันโยงไปถึงว่าคนก็ไม่กลัว

กฎการจราจรทำผิดกฎการจราจร
การจราจรก็ติดขัดมากขึ้น
การแก้กฎหมายน่ะดีครับ
แต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายสำคัญกว่า

มาก็คือว่ารถชนกันเนี่ยต้นเหตุ

ว่าไปตกลงกันเสียให้ได้สิครับว่า
รถที่ต่างคนต่างทำประกันเนี่ย
พอชนกันแล้วทำยังไงให้แยกได้
แล้วประกันก็ไปเคลียร์กันเอง

ไม่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ประกันมาถึง

รถจะติดอีกนานเลยครับกว่าจะแยกได้
อันนี้จะต้องไปจัดการให้ได้

อันที่สองการตรวจสภาพรถ

รถวิ่งไปแล้วไปตายกลางทางคันเดียวเนี่ย

ตายเพราะว่าเดี๋ยวมีปัญหาเรื่องหม้อน้ำ

วิ่งวิ่งไปเบรกแตกมั่ง
วิ่งวิ่งไปคันส่งหลุดมั่ง
รถที่อยู่ในสภาพแบบนี้เนี่ย

ถ้าผ่านการตรวจสภาพที่จริงจังนะ

แล้วไม่รู้รถเหล่านี้ต่อทะเบียนมาได้ยังไง

เพราะรู้ว่าไปต่อทะเบียนก็ไม่ผ่าน

อันนี้ไม่ใช่ไม่เห็นใจคนลำบากยากจนนะครับ

แล้วไปตายบนทางด่วนอย่างนี้

แต๊กมาเพื่อจะมาแยกรถได้

เรื่องนี้ก็จะต้องเอาจริงเด็ดขาด

อย่าไปคิดแก้อะไรที่เป็นโครงสร้างใหญ่เลยครับ

ให้ตำรวจทำงานตามหน้าที่
จับคนที่ฝ่าฝืนการจราจร

การจราจรจะดีขึ้นมาเยอะ
คนที่จอดข้างถนนเขาห้ามจอด

พอรถจอดหนึ่งคันก็กลายเป็นคอขวด

ทั้งหมดเนี่ยอยากจะเรียนท่านรองนายกประวิตรว่า
อย่าไปคิดอะไรเรื่องใหญ่เรื่องโต

ให้ตำรวจทำงานอย่างจริงจังก่อน
แล้วทุกอย่างมันจะต้องค่อยดีขึ้น
วันก่อนก็มีคนส่งไลน์มา
บอกว่าบางทีคนที่นั่ง

ท่านอาจจะไม่รู้ว่าขณะนี้

ก็บอกว่าท่านไปไหนท่านก็มีรถนำ

ก็มีรถนำตำรวจก็เปิดทางให้
จากแดงเป็นเขียวให้อีกฝั่งหนึ่งติดกันแงก

คนที่จะแก้ปัญหาเรื่องการจราจร
จะต้องมารับรู้ปัญหาด้วยกัน

เรื่องที่สองคนเชียงใหม่กับคนภูเก็ต

เชียงใหม่กับภูเก็ตตอนนี้ไม่น่าอยู่แล้ว

รถติด ไปไหนทีนึง
แต่ก่อนเนี่ยไม่เกินครึ่งชั่วโมงถึง

ไปไหนมาไหนต้องเผื่อเวลาเป็นชั่วโมง

ฉะนั้นวันนี้หยิบเอาเรื่องการจราจร
ขีดเส้นใต้อีกทีนึงว่า
ถ้าแก้ปัญหาให้จริง

ไปมีผลประโยชน์กับคนทำผิดกฎจราจร

นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับ